แต่คราวนี้สลับกันนะคะพี่ซันนี่เป็นหมอค่ะ แต่ว่าใหม่นี่ก็มีดราม่า ห้ามป่วยห้ามพัก
คุณผู้ชมพักหลังผอมมากผอมจนใส่ชุดอะไรไปคนก็ด่าบอกว่าคลั่งผอม
ออกกำลังกายหนักนะคะ รวมไปถึงเรื่องที่ไม่ยอมลงรูปคู่กระเต๋อไปทริปพักผ่อนเที่ยวทะเลที่แบบว่าเต๋อกับ ภูผาจิ้น กันเอง เนี่ยลงกับคนอื่น
ใช่นะคะแต่ว่ามิ้นท์กับภูผานะคะซึ่งไปด้วยก็ลงแต่ทำไมไม่มีใหม่กับพี่เต๋อสักทีนะคะ
ไปฟังทั้งเรื่องผอมแล้วก็เรื่องรูปคู่ที่หลายคนรออยู่ค่ะ
หมายว่าที่จริงเราก็ไม่ได้ผอมอะไรขนาดนั้นนะคะหมายว่าเราก็สุขภาพดีคือถ้าเราดูแลตัวเองดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะออกกำลังกายถ้าเป็นแฟนคลับใหม่จะรู้ว่าใหม่แบบ กินหนัก
มากหมายว่าน่าจะเป็นเพราะแบบท่าโพสนะคะถ้าเรายกมือขึ้นสูงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดึงแล้วมันอาจจะรัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดน้องใหม่เสีย
ของรักไปแล้วนะคะพี่เต๋อกับน้องผา
ใช่ค่ะ ทำไงทำอะไรไม่ได้จริงค่ะก็คงต้องยกให้ให้ผาไปจริงค่ะเขาจิ้นกันแรงมากค่ะ

เรื่องความผอมเนี่ยหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าเรียนแบบได้ยากได้ง่ายมั้ง
กว่าจะผอมได้เท่าใหม่ดาวิกาก็เอาเป็นว่าอย่างที่เธอบอกแหละ
เธอดูแลสุขภาพดีแล้วนะจ๊ะ